ตำรวจกำลังเร่งหาสาเหตุแผ่นปูนผนังอาคารจอดรถที่อยู่ระหว่างก่อสร้างของโรงงานแห่งหนึ่งที่สมุทรสาคร
หล่นลงมาด้านล่างขณะกำลังติดตั้งพร้อมกับคนงานสองคน
เป็นเหตุให้ทั้งสองเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคน
หนึ่งในผู้รอดชีวิตอย่างปฏิหารได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงนาทีระทึกที่เกิดเหตุการณ์

ได้ยินเสียงมาจากข้างบนลุงปุ้งก็พาเพื่อนร่วมงานหนีเขาข้างในเลยครับ หลบเข้าข้างในตัวผม มันไปไปไม่ไปไม่รอดมันติดไอ้พวกเข็มดับที่เขา เจ้านายทำไว้ทำเข็มดับมันติดเหล็กครับเหล็กมันโดโดมาอย่างเงี้ย ก็เลยผมก็ เหล็กจิ้มท้อง
นายจันดีอผู้ที่รอดตายปฏิหารเปิดใจนาทีระทึก
ขณะที่กำลังหนีตายจากเหตุการณ์แผ่นปูนที่ใช้สำหรับทำเป็นผนังอาคารขนาดใหญ่
น้ำหนักประมาณหกตันร่วงหล่นลงมายังด้านล่าง
เกิดภายในอาคารอยู่ระหว่างก่อสร้างของบริษัทแห่งหนึ่ง
ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
โดยยังบอกอีกว่าขณะนั้นกำลังทำงานอยู่บริเวณด้านล่าง
ได้ยินเสียงคล้ายสิ่งของขนาดใหญ่หล่นลงมา
จึงรีบบอกให้เพื่อนคนงาน เจ็ดถึงแปด คนที่อยู่บริเวณนั้น

แต่ระหว่างนั้นตัวเองกลับหนีไม่พ้น
และชนเข้ากับเสาเหล็กที่อยู่ใกล้ล้มลง
ทำให้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ซึ่งขณะเกิดเหตุคิดว่าอาจจะไม่รอดชีวิตแน่
แต่ยังโชคดีที่แผ่นปูนไม่ได้หล่นลงมาทับตัว

จุกหมดเลยครับผมเจ็บตัวผมพูดอะไรไม่ได้เลยครับ เพื่อนร่วมงานเขามาช่วย
ถามว่าตกใจมันก็ มากๆเลยครับผมแต่ ไม่รู้ทำยังไงมันเกิดไปแล้วครับ เรื่องมันเกิดไป
คนงานเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งคน

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาชัยสอง

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิชัยเวทอ้อมน้อย

ด้านนายสุภักดิ์ช่อรักอายุ หกสิบเอ็ด ปีคนขับรถเคนผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
ขณะเกิดเหตุได้ใช้สลิงยกแผ่นผนังปูนขึ้นไปวาง
โดยมีคนงานทั้งหมดสองคนยืนช่วยกันยึดแผ่นผนังปูนให้เข้าที่
จากนั้นก็มีเสียงตะโกนว่าให้เอาสลิงออก
จึงปลดออกก็ปรากฏว่าแผ่นปูนได้ร่วงลงมาพร้อมกับร่างคนงานหล่นลงมาด้วย
โดยรู้สึกตกใจมากเนื่องจากเห็นคนงานร่วงลงมากับตา
และยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่คุ้นเคยกัน
ซึ่งคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากตัวน็อตที่ยึดแผ่นปูน
ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ทำให้แผ่นผนังปูนหลุดลงมา
มันก็รับไม่ไหวนะเลยมันก็ล่วงลงมา
แสดงว่ารับไม่ไหวมันรับไม่ไหวไอ้หูนี่นะครับ
แล้วคนก็ล่วงมาล่วงมาตามตามของ
เสียใจกับทางคนเจ็บอะครับ
แต่เราก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าเราก็
ตามคำสั่งแล้วเขาสั่งให้เราเบรก

ตอนนี้ว่าเขาติดตั้งเราไม่รู้ว่ามันจะติดตั้งแน่นหนาอะไร

เบื้องต้นจากการลงพื้นที่ตรวจสอบของนายพิริยะฉันทดิลก
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดเผยว่า
ทางโรงงานมีการขออนุญาตก่อสร้างอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ทั้งในเรื่องแบบการก่อสร้างและโครงสร้างตัวอาคาร
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องให้วิศวกรผู้ชำนาญการ
เข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป
โดยมีการสั่งระงับการก่อสร้างชั่วคราว สามสิบ วัน

ส่วนเรื่องคดีพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิศรีลาพมาศ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบนเปิดเผยว่า
จากนี้จะต้องให้พนักงานสอบสวน
เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงเจ้าของอาคาร
และผู้รับเหมาเข้ามาสอบปากคำ

ว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากสาเหตุใด
เป็นความประมาทเลินเล่อของผู้ใดหรือไม่
หรือเป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน